ข่าวต่อไปนี้นะครับเขาเตือนภัยเลยว่า
ถ้าอยู่บ้านเนี่ยนะฮะประตูบ้านเนี่ย
อย่าเปิดทิ้งเอาไว้เด็ดขาดทำไมเตือนแบบนั้นล่ะ

คือพ่อกับแม่ไม่รู้หรอกว่าตัวอะไรเพราะตอนนั้นพ่อกับแม่

หลับอยู่เหมือนพ่อกับแม่ก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โ ฮ ค่ะ ผ่านพ่อมาได้ ผ่านแม่มา ได้

กรี๊ดกันดังลั่นบ้านเลยครับคุณผู้ชมฮะ นี่แหละครับก็พยา
ยามบอกนะฮะแต่ตกใจมากกว่า แล้วอาจจะนึกไม่ออกด้วยว่าตัวอะไรก็แม่แม่ ค่ะ
พ่อพ่อตัวตัวอะไรเข้ามาตัวอะไรเข้ามานี่พ่อเดินตามเข้าไปดูด้วย